ทีนี้คุณผู้ชมไปดูเรื่องของการตบตีกันหน่อย
ไปสาวคนนี้ค่ะน้องอายุสิบแปดปี

ก็ไปปกติไม่มีอะไรไม่รู้เรื่อง
เห็นไปหน้าร้านมีคนมาโอ้โหอยู่กันเป็นสิบคน

ก็เดินเข้าไปแล้วปรากฏว่าไปถูกค่ะ
ถูกวัยรุ่นสามคนลากจิกหัวลากออกมา

ลองดูนาทีเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชม
นี่ไงนี่ไงนี่นี่
เนี่ยคุณผู้ชมน้องอะเอาจริงก็ดูตัวเล็ก

ใช่นะคะเอ๋นะคะดูน้องตัวเล็กมากเลยนะคะ

โพสต์ว่าลูกสาวตัวเองถูกรุมทำร้าย
ซึ่งคนที่โพสต์นี่ก็คือคุณพ่อนี่แหละค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดที่อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่น
มีข้อความก็ระบุไว้นะคะว่าลูกสาวโดนทำร้าย
จะเอาให้ถึงที่สุดคือจะแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราเลยติดต่อไปทางคุณพ่อค่ะ
เขาบอกวันเกิดเหตุเนี่ยคือลูกสาวเนี่ยให้พี่คนหนึ่งที่รู้จักเนี่ยโทรมาบอกว่า
มีคนดักอยู่หน้าร้าน บอกจะมาทำร้าย พ่อได้ยินแบบนั้นเอ้ารีบเลย ค่ะ อืม
บอกให้ลูกพี่ลูกน้องของลูกเนี่ยขับรถไปรับเลย
สุดท้ายมาไม่ทันอะลูกโดนโอ้โหตบแล้วอะ
สักประมาณช่วงสองทุ่มของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ตัวน้องเองเนี่ยไปซื้อของกับรุ่นน้องอีกคนนึงก็เห็นแล้วแหละ
ตอนไปถึงโอ้โหทำไมมีวัยรุ่นทั้งผู้ชายผู้หญิงมาเป็น๑๐คนอยู่หน้าร้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยพูดขึ้นมาว่า
คนนี้แหละคนนี้แหละเหมือนต้องการให้เธอได้ยิน
พอเธอเดินเข้าไปในร้านจะซื้อของ
มีคนมารอจะดักทำร้ายจังหวะนั้นไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงเสร็จหรอกค่ะค่ะ
ผู้หญิงสามคนเข้ามาดึงผมกระชากน้อง
แล้วก็รุมทำร้ายตามในคลิปเลย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
เพราะตัวเองเพิ่งย้ายมาจากสกลนคร
หลังเกิดเหตุพ่อค่ะก็เอาพาลูกสาว
แล้วก็นำคลิปหลักฐานไปแจ้งความไว้ที่สพนศิลานั่นเอง
ลองฟังเสียงคุณพ่อกันหน่อยค่ะ ผมอยากให้ดำเนินคดีเป็นตัวอย่างนะครับพี่ ผมไม่อยากไกลเกลี่ยครับ อืมครับ ครับ ก็ ก็เห็นแค่ว่าปวดศีรษะนะครับ ตื่นมาเช้าแล้วไอ้ข้างหลังครับ ก็ปวดหลังคงไม่ได้ไปโรงเรียนเป็นวันนะครับ ครับ แล้วน้องกับคู่กรณีนี้รู้จักกันมาก่อนไหมครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะฟังเสียงคุณพ่อแล้ว
มีหนึ่งในคู่กรณีน้องคนนี้เขาชื่อน้องวุ้นเส้นคุณผู้ชมอายุสิบเจ็ดปี
แต่ตัวเขาเองเขาแสดงตัวเลยนะเขาบอกเลยว่าตัวเขาอยู่ในคลิปจริง
มีภาพจากในคลิปเป็นหน้าเขาในตัวเขาเลย
แต่เขาไม่ได้เข้าไปรุมทำร้ายน้องแพนด้าแน่นอน
ให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามอ้าวถ้าอย่างนั้นเล่าให้ฟังได้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงไปตบตีน้องเขาแบบนั้นเขาก็บอกว่าตัวทั้งน้องแพนด้าเองกับฝ่ายที่เข้าไปรุมตีน้องเนี่ยนะคะ

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและจะเอาผิดใครได้บ้าง
เขาให้ข้อมูลไม่ตรงกันด้วยนะคะ

แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าเหมือนกับมีขัดแย้งกันมาแต่ทางเฟซบุ๊กไง

พอมาเจอก็เลยกลายเป็นเรื่องนะคะ